คุณผู้ชมมาดูดราม่าวัคซีนไฟเซอร์ที่จะฉีดให้กับเด็กนักเรียนกันหน่อยนะคะ
ดราม่าออกมาหลายมุมมากนะคะหลายคนเกาหัวแกรกแล้วก็พูดว่าอีหยังว่ะ
มุมแรกก็คือไฟเซอร์เป็นวัคซีนที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์

ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมดราม่านี่คือตาร์ทมากเลยนะคะ
น้องคนนี้เห็นศีรษะเธอไหมคะ ไม่ดำ ย้อมมา ทำไมฮะ ผมย้อมมาเหรอ
ก็เพราะผมไม่ดำไงไปย้อมสีผมมาครูไม่อนุญาตให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ไล่ไปกลับให้ทำผมดำก่อนนะคะสุดท้ายน้องกลับไปทำไหม
ต้องกลับไปทำผมดำแล้วกลับมาฉีดวัคซีนใหม่นะคะ
ตอนนี้ได้รับแล้วนะคะเราย้อมเป็นสีดำแล้วนี่นี่
บางคนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าอยากรู้สาเหตุ
ทำไมสีผมเกี่ยวกับอะไรกับการได้รับวัคซีนวัคซีนไฟเซอร์
เป็นอำนาจของครูไปหมดแล้วในการควบคุมวัคซีนเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะนี่คือมุมหนึ่งเรื่องของกฎระเบียบ
อันนี้ครูพยายามอธิบายใช้ข้อมูลชุดนี้อธิบายกับเด็ก
แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยไปละเมิดสิทธิเขาหรือเปล่าถูกไหมคะ
คือถ้าเขาจะมีคิวฉีดต้องให้เขาฉีด
และกระบวนการทางด้านการปกครองของครูก็ว่ากันไปอีกที
แยกคนละประเด็นต้องแยกคนละประเด็นนะคะ ก็ใช่ไงเอออันนี้อันนี้ในมุมของเด็ก ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนไหมเหรอ
นักเรียน ที่ มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกฎระเบียบนะคะ ทีนี้ในโลกออนไลน์หน่อยออนไลน์นี้เมื่อวานนี้ดราม่าเดือดเลยนะใครเล่น Twitter จะรู้ดีนี่ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะคะติดเทรนด์ Twitter แฮชแท็กไฟเซอร์นักเรียนถามว่าเกิดอะไร อ่า ครับ
ขึ้นมีเด็กส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเลยอะไม่กล้าฉีดไฟเซอร์เพราะอะไรรู้ไหมคะไป

หลายคนปฏิเสธวัคซีนไฟเซอร์เมื่อวานนี้
บางคนก็อ้างบอกว่า ผู้ปกครองไม่ให้ฉีด

บางคนก็บอกว่ากฎระเบียบของโรงเรียนในการเข้าฉีดมันเยอะเกินไป
เช่นถ้าเป็นนักเรียนชายต้องตัดผมให้เกลียนก่อน

นักเรียนหญิงต้องรวบผมถึงจะฉีดไฟเซอร์ได้นะคะ
ไฟเซอร์ไม่ดีฉีดไปแล้วตายได้
มีประสิทธิภาพไม่ต่างกับ ซีโนแวค
พอมันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้จำได้ไหม
เราเรียกร้องกันเหลือเกินอยากได้ไฟเซอร์ไฟเซอร์ไฟเซอร์
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะมีคนไปบอกว่า
นี่คุณก่อนหน้านี้เรียกร้องหาไฟเซอร์แทบตาย
คุณไปปฏิเสธวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์กัน
แล้วเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายมันเป็นแบบนี้
สำหรับคนที่บอกว่าฉีดไม่ฉีดก็เป็นเรื่องของเขา
ก็คือเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยนะ
แต่อย่าลืมมีคอมเมนต์บอกว่าแต่อย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องของส่วนรวมด้วย
คุณไม่ฉีดแปลว่าอะไรคะแปลว่าภูมิคุ้มกันหมู่ไม่เกิดใช่ไหม

เพราะคุณเองก็ต้องเอาชีวิตไปใช้ชีวิตแบบปกติข้างนอกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรียกร้องให้นักเรียนกลับไปรับวัคซีนไฟเซอร์
แล้วก็ระบุบอกเหตุผลว่าคือผลข้างเคียงมันเล็กน้อยเท่านั้น
แล้วก็วัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพดี
ดีที่สุดแล้วในขณะนี้ที่ไทยมีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งดราม่าอันนี้นี่คือแบบตกใจมาก

เห็นข่าวว่ามีกระแสวัยรุ่นส่วนหนึ่งแอนตี้ไฟเซอร์
เพราะผู้ปกครองห้ามฉีดเพราะข้อความที่ส่งต่อกันในในไลน์
ไฟเซอร์คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใครฉีดจะตายในสองปี
ค่ะแล้วก็อียังว่ะดีค่ะคุณผู้ชม

คืออยากจะบอกแบบนี้วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยสำหรับการวิจัยเนี่ย
เขาวิจัยแล้วว่าเด็ก๑๒ถึงสิบแปดฉีดได้
แต่จะมีผลข้างเคียงมีไหมมีแต่น้อยมาก

ขนาดนี้จะทำให้คนหวาดภาวะไม่กล้าฉีดเลย
นี่เบอร์หนึ่งเลยนะ ลำดับต้นๆของโลกที่คุณภาพดีอะ ค่ะเป็นดาบสองคม
แล้วคนไทยบางกลุ่มเป็นแบบนี้
พออ่านแล้วฉันเชื่อแล้วฉันจะให้คนอื่นเชื่อด้วย
ด้วยการแชร์มันอันตรายตรงนี้แหละ
น่ากลัว นะฮะยังอยู่ที่วัคซีนไฟเซอร์ครับแต่ว่าน้องคนนี้อยากฉีด
แล้วฉีดแล้วด้วยฉีดแล้วนะครับที่ปัตตานีปรากฏว่าวูบ

ฉีดเสร็จนั่งดูอาการอยู่วูบครับตกเก้าอี้เลย
นี่ฮะคุณครูเอ๋ยคุณหมอพยาบาล
รีบเข้าไปประถมพยาบาลนะครับแล้วก็หามนักเรียนหญิงนะครับ
ที่เกิดอาการวูบหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ย
ขึ้นวิวแชร์เลยนะครับไปห้องพักดูอาการ
ล่าสุดน้องอาการปลอดภัยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนหอประชุมองค์การบริหารส่วน
จังหวัดปัตตานีเมื่อวานนี้ครับ แล้วมันเป็นวันแรกของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กๆอายุ สิบสอง ปีนะฮะเพื่อป้องกัน
โควิด สิบเก้า เป็นเข็มแรกที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีมีน้องๆมาฉีดกว่า สองพัน คนทีเดียวภาพรวมทั้งหมดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
จากการพูดพูดคุยกับผู้ปกครองบางรายก็กังวลเหมือนกัน
ว่าจะเป็นอันตรายกับลูกไหมหากฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย
ซึ่งทุกคนเนี่ยโอ้โหพ่อแม่เฝ้าดูลูกตลอดการฉีดวัคซีนเลยนะครับ
ไม่ทิ้งเลยส่วนนักเรียนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วน้องว่าไง
หลายคนบอกว่าโอ้โหคุณลุงแขนที่ฉีดไปเนี่ยข้างที่ฉีดนะ
มันมีชาเมื่อยปวด อ่าอันนั้นก็ปกติลูก นวง
ปกตินะครับทุกคนเป็น มาดูยอดการฉีดวัคซีนกันหน่อยไหม
ของเมื่อวานนี้นะครับประจำวันที่เจ็ดตุลาคม อ่า เยอะนะคะ
นี่นะฮะเกือบแปดแสนนะครับจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ฉีดไปได้ เจ็ดแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดสนะครับ
เข็มแรก สามแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบหก โดส
เข็มที่สอง สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง โดส
เข็มที่สาม สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดส
แล้วก็เข็มที่สี่ สิบหกโดสนะครับยอดรวมยอดรวม
ยอดรวมเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ห้าสิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด โดสนะครับ
ใกล้หกสิบล้านเข้าไปทุกทีแล้วหุ้ยเล่หุ้ย
ถ้าวันละหกแสนเจ็ดแสนผมว่าถึงเป็นไปตามเป้าได้ แต่แต่ถ้าเกิดว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ต้องไปดูบรรทัดที่สามนะเข็มที่สอง
ถูกไหมคะ คือมันต้องอย่างน้อยสองเข็มมันถึงจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะฮะ